พาไปที่จังหวัดระยองกันบ้างนะครับ

แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่แหม่
จอดรถเอาไว้เฉย

รถกระบะวิ่งมาเสยเฉยเลยอะครับ เฮ้ย

คือเสียงเมื่อสักครู่ที่เป็นเบรกเอี๊ยดเลยเนี่ย

เป็นเสียงจริงจริงของเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นมาแบบเต็มเต็มแล้วครับโอ้โห
จอดอยู่ดีรถเก๋งสีขาวเห็นไหม
อยู่รถกระบะมาเสยตั้มกันไปเต็มเลย
โอ้โหงานนี้เรียกว่าชนเต็มแรง
แต่ยังถือว่าโชคดีอยู่อย่างหนึ่งไม่มีผู้เสียชีวิตนะ

คุณ ดูสิครับคนขับก็ โอ้โห จุกอะ ครับ ชนเข้าไปเต็มๆแบบนี้เอ้า โอ้ โหรถยุบเลย โอ้ งงเลยอะ
บอกเลยนะ รถไม่ได้พังอย่างเดียวแต่เสาหลังคาหน้าห้องพักเขาก็พัง
กำแพงก็ได้รับความเสียหายเรียกว่า เนี่ยชนจนโอ้โห พังพังพัง
พังจริงคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณห้องแถวห้องที่เจ็ด
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบล มาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ
ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ต้องไปถามคนขับรถกระบะถูกไหม
คนขับรถกระบะอายุ ยี่สิบห้า ปีเขาชื่อเล่นว่าน้องโอ๊ตเขาเล่าให้ฟังว่า
แบบนี้เขาขับมาเข้าซอยมาแล้ว มันหลุดโค้งอะ
ขับแล้วมันหลุดโค้งอาจจะมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะ
พอหลุดโค้งแล้ว บริเวณนั้นเนี่ยถนนมันมีทรายอยู่เยอะ
ไอ้ทรายเนี่ยสำคัญพอถนนมันมีทรายเยอะ
พอหลุดโค้งหรือล้อมันถลายเนี่ยมันจะไปได้ไกลกว่าเดิม
เบรกก็เบรกไม่อยู่ครับมันลื่นอะเนอะ
เสียหลักเข้าไปชนทั้งรถทั้งบ้านอย่างที่เห็น
ใช้รถต้องระวังนะครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณนิดเดียวฮะอย่างจุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้น
เนี่ยเขาว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีรถเนี่ยถลายเข้ามาชน
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงต้นปีหกสอง

เกิดเหตุรถพุ่งเข้ามาชนชนรถตู้ที่จอดอยู่หน้าห้องห้องที่หก
ใกล้กันนี่ห้องเจ็ดคราวที่แล้วห้องหก
ภาพที่เห็นนี่ห้องเจ็ดแต่ครั้งก่อนปีหกสองห้องที่หกโดนไป

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่น่าจะพอทำได้นะ
บริเวณนั้นถ้าเป็นทางโค้งควรจะติดป้ายสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่ง
บอกให้รู้หน่อยว่าคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมาควรต้องระวัง
จริงค่ะเพราะว่ามันอันตรายแล้วก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
รวมไปถึงรถที่บรรทุกพวกเศษทรายดินอะไรมาก็ต้องระวังด้วยนะ
อย่าให้มันร่วงหล่นลงไปเพราะไม่งั้นก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้เหมือนกัน